เนี่ยค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะแม่น้องบองค่ะ
รับบทนักร้องสาวคุณผู้ชม
ฉันเป็นนักร้องสาวแล้วจ้านะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะแม่น้องบองแจ๊กกี้นะคะ
เปิดห้องซ้อมให้บันเทิงไทยรัฐไปเก็บภาพ
คุณเต้นด้วยนะคะสอนดิฉันเต้นด้วยค่ะ

นี้นะคะเป็นเพลงประกอบละคร สิบแปด มงกุฎสะดุดเลิฟค่ะ
คือในเรื่องแจ๊กกี้เขารับบทเป็นมิตรนะคะ

วิชาชีพที่ไปมากลายเป็นแบบซิงเกิลนักร้อง
และนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่แจ๊กกี้ได้เข้าห้องอัด
ที่สำคัญร้องเพลงแรปเป็นภาษาอีสานน้ำเด้อ
คือถ้าเพลงคุณผู้ชมเพลงนี้ดังนะคะ
กี้ประกาศเลยนะคะว่าต่อไปนะคะงานหมอลำที่ไหน
ดิฉันจะกระโดดขึ้นเวที เสียงได้ปังมากนะคะเอาไปดูลีลานักร้องสาว เสียงสูงไหม
ที่ชื่อแจ๊กกี้ชาคอลินกันหน่อยค่ะ
จากมิจฉาสู่นักร้องมืออาชีพ
ที่มาที่ไปของเพลงก็คือเป็นอินเนอร์ของเรา
ไม่ใช่ เป็น feel เหมือนกับน่ารักน่ารักแต่ว่าเสริมสร้างความเซ็กซี่เข้าไปนิด นึง
พี่ตายเลยนะเขาบิวนะเขาจะบอกว่าแจ๊กกี้อยากจะได้แบบสวยนะแต่ตลกเลย
ถ้าสมมติดังมากเดี๋ยวเราจะไปทัวร์คอนเสิร์ต

คนที่ใช่ ยังไงก็ชอบปุ๊ตาปุ๊ตา ชอบ
เป็น feel แบบเข้าไปในกางเกง อย่างงี้ เพลงน่ารักคุณผู้ชม
มันมีท่อนหนึ่งที่เป็นภาษาอีสานแล้วก็บึดบึดบึดบึดแล้วก็บึดอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนเรื่องที่แจ๊กกี้ไประเบิดไทม์ไลน์
ในไทยรัฐทอล์กไงที่เรารายงานข่าวไปเมื่อวานนะ

กี้บอกว่าคือพี่หนูพูดตามความรู้สึกอัดอั้นตันใจ
คือตอนนี้น้องอายุยี่สิบเก้าเป็นสาวเหนือ
เออนะคะก็บอกว่าถ้าไม่มีแฟนปีหน้าอยากมีลูกนะคะ
แต่ถ้าจนแล้วจนรอดมันไม่มีไม่มีผู้ชายเลย
ก็จะพักค่ะเออไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ตั้งแต่แต่งงานตอน ยี่สิบเจ็ด แล้วก็มีลูกตอน ยี่สิบเก้า
แต่นี่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้ววี่แววผสมพันธุ์ก็ยังไม่มีเลย
จริงตอนนั้นที่พูดมันไม่คิดอะไรเลยนะแต่มันเป็นความจริงจากใจพี่แจ๊
ก็ไม่รู้แต่ตั้งใจว่าปีหน้าจะมีลูกแล้ว

แต่ว่าจะบิวอยู่แค่นี้แหละถ้าเกินสามห้าไปแล้วก็พอพักไม่มีละ
เจ๊ปีหน้าน้องจะมีลูกแฟนน้องปีนี้น้องยังไม่มีนะ

ก็เลยงงไงเออนะคะ แต่ว่าแจ็คกี้ก็ฝากเพลงด้วยนะคะ กี่รอบก็ได้

นี่ พี่แจ๊คต้องมาสอนพวกเราสองคนแล้วเนาะจะได้เต้นกับเขาบ้าง
บึดจำบึดแล้วก็ต้องบึดอย่างนี้บึดอย่างนี้ เออบึดอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม